และที่สำคัญนะครับการแข่งขันครั้งนี้สองสนาม
ก่อนหน้านี้เราที่สามมาสนามนี้

ในการชิงโคต้าโอลิปิกติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
ทุกสิ่งอย่างยอดเยี่ยมมากๆ ตลอดมานะ

สนามด้านหลังดิฉันเป็นสนามของคู่แข่งขัน
ระหว่างทีมหญิงไทยสามพบกับสิงคโปร์หนึ่งค่ะ
ซึ่งในช่วงเซตแรกนั้นไทยก็สามารถชนะสิงคโปร์ไปก่อนได้ด้วย
คะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด นะคะ
ก่อนที่จะมาลุ้นต่อในช่วงที่สอง
เราก็จะมีผลของคู่อื่นในช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็ปรากฏว่าทั้งทีมไทยทีมไทยทั้งทีมหญิงและทีมชายนะคะ
ที่เป็นตัวเต็งของรายการนี้ก็สามารถประเดิมชัยชนะนัดแรกได้ค่ะ
คู่เอวรพัฒน์สอนระดารงและส้มธนรัฐถาอุดมชวี
ทีมหญิงไทยหนึ่งสวมเสื้อสีเขียวโชว์ฟอร์มสมมือวางอันดับ
ประเดิมนัดแรกชนะนักตบลูกยางชายหาดทีมเวียดนาม
ไปสองเซตรวด ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
รอแข่งนัดที่สองของรอบแรกพบกับทีมญี่ปุ่น
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะด้านทีมชายทีมไทย
ประทีปสุขโตคู่กับบรรลือหน้าประคองมือวางอันดับ๑๒
ของรายการสวมเสื้อสีเหลืองเริ่มต้นนัดแรก
ชนะทีมอิหร่าน สอง สอง เซตรวดก่อนที่นัดที่ สอง
จะชนะเวียดนาม หนึ่ง สองต่อหนึ่งเซตเข้ารอบ สิบหก ทีมแน่นอนแล้ว
รอชิงที่หนึ่งของสายเอชกับญี่ปุ่นสอง
ในเวลาสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ส่วนผลคู่อื่นอื่
ทีมชายไทยสองชนะฮ่องกงสองเซตรวดรอแข่งขันพบกับคาซักสถานหนึ่ง
ช่วงเย็นทีมชายไทยสามแพ้ญี่ปุ่นและแพ้อินโดนีเซีย
นัดที่สองตกรอบแล้วแม้เหลืออีกหนึ่งนัดค่ะ
ด้านทีมหญิงไทยสองนัดแรกชนะเวียดนามต่อด้วยชนะศรีลังกาสอง
และกำลังเตรียมตัวทำการแข่งขันกับนิวซีแลนด์นะคะ
ส่วนทีมไทยสามหญิงนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้น
แพ้ในนัดแรกแต่ว่าในนัดนี้เส้นทางค่อนข้างสดใสค่ะ
หลังจากที่เซตที่๑นั้นชนะสิงคโปร์
ที่กำลังแข่งขันอยู่ไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด
และในขณะนี้ก็กำลังขึ้นนำอยู่ สอง คะแนนต่อศูนย์คะแนนในเซตที่สองค่ะ
ก็ถือว่ามีลุ้นกันเลยเดียวท่ามกลาง
ชาวสงขลาเดินทางมาให้กำลังใจค่ะ
และผลคู่อื่นที่คุณผู้ชมจะได้ติดตามนะคะ
ตลอดทั้งวันนี้ก็สามารถติดตามได้ทางช่วงข่าวกีฬาของไทยรัฐนิวโชว์
ส่วนชาวจังหวัดสงขลายังมีเวลาที่จะเดินทางมาเชียร์นักกีฬาไทยได้
ซึ่งจะมีคิวลงแข่งขันในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีและเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ครับขอบคุณคุณมนุชาด้วยนะครับก็